ตอนนี้หลายพื้นที่ยังคงได้รับผลกระทบอยู่
ถึงแม้ว่าฝนจะลดลงแล้วนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
แต่ว่าน้ำที่อยู่บนเขาต่างเนี่ยไหลลงมาอย่างต่อเนื่องอยู่นะฮะ
ดังนั้นในระยะนี้ใครที่อยู่ในบริเวณจุดเสี่ยง
ที่เจอน้ำท่วมฉับพลันบ่อยน้ำท่วมบ่อย
จะต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการนะครับ
แล้วก็หนึ่งเรื่องตอนนี้อยากที่จะเน้นย้ำหน่อยเหลือเกิน
เพราะว่าช่วงวันเสาร์ที่ที่ผ่านมามีพายุเกาะตัวขึ้นหนึ่งลูกนะครับ
บวกกับอีกสองลูกที่อยู่ในทะเลอยู่ก่อนอันนี้นะครับเป็นสามลูก
มีข่าวข่าวว่ามีพายุสองลูกจะเข้าเมืองไทยหรือเปล่า

ก่อนหน้านี้ช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีพายุสองลูกนะครับ
ชื่อโนรูกับเนศาสตร์
แล้วก็ช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมามีหนึ่งลูกชื่อหายถ่าง

หายทางนี่ถือว่าเป็นตัวช่วยสำคัญเลยทีเดียวที่ช่วยดึงฝนออกจากเมืองในของเรา

ทำให้ช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาฝนลดลง
แล้วก็ตั้งแต่วันอาทิตย์ต่อเนื่องถึงเช้าวันนี้จะสังเกตว่าท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่ง
ใช่คุณผู้ชมจากอีสานส่งมาบอกว่าเช้านี้ไม่ตกนะแล้วอากาศเริ่มร้อนเห็นแดดบ้างแล้ว
ก็ถือว่าเป็นผลพวงที่เรียกได้ว่ามาช่วยชาวอีสานได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่ามีข่าวนี้แหละครับว่า

เดี๋ยวดูภาพการเคลื่อนตัวของพายุที่หลายคนกังวลกัน

จะมีทิศทางมุ่งหน้าผ่าตรงกลางของเกาะไต้หวันพอดีเลย
ในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ถ้าหากดูบริเวณทางฝั่งตะวันตกทะเลฝั่งตะวันตก

ลูกนี้อย่างที่บอกไปก็คือเป็นลูกที่มีบทบาทในการดึงผลออกจากไทย

นั่นก็หมายความว่าสองลูกนี้ไม่ได้เข้าไทยแต่เข้าไต้หวันเต็ม

โนรูเป็นพายุที่น่าจับตามองเพราะว่าเคลื่อนในทะเลนานมาก
นะครับก่อตัว ถูกต้องก่อตัวก่อนพายุ สะสมกำลังด้วย

เซินกาที่เข้าบ้านเราอีกนะครับพอก่อตัวนานแบบนี้นะครับอิทธิพลค่อนข้างที่จะแรง
คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะขึ้นฝั่งที่ประเทศญี่ปุ่น
ในช่วงวันที่เจ็ดที่แปดสิงหาคมนี้

พายุโนรูถือว่าเป็นพายุลูกใหญ่
ดังนั้นเขาสามารถให้จะรวบรวมกระแสลมได้เยอะ
นะครับดังนั้นพายุลูกนี้เกิดขึ้นจึงทำให้พายุที่ก่อตัวในระยะนี้เนี่ยนะครับ

เข้าไปสู่กระแสถูกดูดเข้าไปศูนย์กลางของโนรูค่อนข้างเยอะ
ทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูหนึ่งคลิปวิดีโอ
ผมมีหนึ่งคลิปวิดีโอที่บอกว่าที่ไต้หวันเนี่ยเขาต้องเจอพายุสองลูกเลยนะครับ
สร้างยังไงตึกถึงไม่พังถล่มลงมา

อันนี้เป็นคลิปตอนที่ผมไปไต้หวันนี่

ขึ้นประมาณตั้งแต่ชั้นสิบกว่าเนี่ยนะครับ

ที่เห็นเหลืองนี่เป็นลูกตุ้มนะครับ

ถ่วงรูปทรงของตึก
ถ่วงสมดุลอะไรของเขาด้วยใช่ไหม นะฮะ
จะทำให้ที่เอ็นไปคนละข้างกับตึก
ดังนั้นเวลาเจอลมพัดมาตึกแรงเนี่ยนะครับ

และอันนี้คุณก็ไปเจาะลึกไปตรวจสอบให้เราดูกันใช่ไหม
นะครับก็ไปถ่ายรูปมาให้ดูก็ถือว่าเป็นหนึ่งเทคโนโลยี

ถ้าเกิดจะขึ้นไปดูก็ขึ้นไปข้างบนนี้ได้

ก็มีพิพิธภัณฑ์เลยนะครับว่ามันทำงานยังไงมีข้อมูลให้ดู
อันนี้เป็นคลิปตอนที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว

ไม่หมายถึง ผมไม่ได้หมายถึงว่า

แต่ถ้าหากแรงเนี่ยจะสั่นแบบนี้เลย
ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีเอามาฝากบ้านเราแล้วกันนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่เมืองไทยของเรานะครับ
อย่างที่หลายคนได้เป็นห่วงกังวล
ก็คือสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ

ในพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดสกลนคร
ได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักหน่วงละทีเดียวนะครับ

แต่ว่าฝนที่ตกหลังจากนี้จะเป็นฝนที่ไม่ได้ตกหนักตกดาน

มาจากบริเวณทางตอนบนของประเทศลาวนะครับ

หลังจากนี้คงต้องจับตาสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงหน้าฝนแหละ

เมื่อช่วงวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์เนี่ย
เขากลับมาตั้งฉากเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ

หลังจากดวงอาทิตย์ตั้งฉากหนึ่งเดือนเนี่ย
ฝนจะกลับมาตกหนักอีกครั้งหนึ่ง

เดือนหลังจากนี้ก็น่าจะเป็นช่วงประมาณสิ้นเดือนสิงหาคม

สถานการณ์ฝนสถานการณ์อุณหภูมินะครับ

เพื่อให้มุมสามารถลองจากกันไว้
ก็กลับมาตรวจสอบกันเท่านั้นนะครับ

เมืองใหญ่ทั่วโลกไปดูกันครับ
งานอยู่ที่นี่นี่นะครับ